การเชิญพระบรมศพจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
จะเชิญพระโกศออกพระเมรุมาตรในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
เมื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่ลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเรียบร้อยแล้ว
จะเลื่อนพระโกรธเข้าพระยานมาศสามลำคาญ
พระยานมาศที่มีคานหามขนาดใหญ่สามคาน
ทำด้วยไม้จำหลักลวดลายลงรักปิดทอง
หลังจากเจ้าพนักงานภูสามาลาถวายบังคมแล้ว
จะเชิญพระโกรธเคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวังผ่านประตูศรีสุนทร
ซึ่งเป็นประตูชั้นในและประตูเทวาพิรม
เข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
หลังจากนั้นเจ้าพนักงานยกนพปฎลมหาเศวตฉัตรคันดานกลางก้านพระโกศทองใหญ่
หลังจากนั้นผู้บอกขบวนรัวกลับเป็นสัญญาณให้เคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ในริ้วขบวนนี้จะมีมโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
เสลี่ยงกลีบบัวพระนำ พระยานมาศสามลำคาญ เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชูปโภค
เดินตามสัญญาณกลองไปตามถนนมหาราช เลี้ยวเข้าสู่ถนนท้ายวัง
่งไปยังพระปลายกหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
บริเวณแยกท้ายวังตัดกับถนนสนามชัย
เทียบพระยานมาศสามลำคาญ ท้ายเกลินบันไดนาค พระมหาพิชัยราชรถ หมายเลข เก้า
ซึ่งเป็นราชรถทรงบุษบกทำด้วยไม้แกะสลักทั้งองค์ ลงรักปิดทอง ประดับกระจก
มีเกลื่อนลดหลั่นกันห้าชั้นที่จอดรออยู่บริเวณวงเวียนหน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
เพื่อยาตราขบวนแห่เชิญพระโกศทองใหญ่
จากนั้นเชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ เจ้าพนักงานภูษาขึ้นประคอง
พนักงานฉุดชัก ถวายบังคม เมื่อพร้อมแล้ว ผู้บอกขบวนรัวกลับ
เพื่อเคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สองจากหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ในริ้วขบวนที่สองนี้จะมีกองทหารนำ มโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
ราชรถพระนำ พระมหาพิชัยราชรถ ทรงพระบรมศพ เครื่องราชอิสริยยศ
เครื่องราชูปโภค กระบวนกองทหารตาม พระประยูรญาติ และข้าราชบริพาร
ยาตราขบวนไปตามถนนสนามชัย เข้าสู่ถนนราชดำเนินใน
ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง และศาลฎีกา
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกศทองใหญ่
เลี้ยวเข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวง
พระมหาพิชัยราชรสจะเคลื่อนไปหยุดตรงทางเข้าพระเมรุมาตร
เจ้าพนักงานเชิญเกลินบันไดนาคและเกยเข้าเทียบพระมหาพิชัยราชรถ
หลังจากนั้นจะเชิญราชรถปืนใหญ่ส่วนหลังเข้าเทียบเกยลา
เจ้าพนักงานภูสามาลาขึ้นนั่งท้ายเกลิน
เมื่อเทียบเกลินกับพระมหาพิชัยราชรถเรียบร้อยแล้ว
เจ้าพนักงานภูสามาลาเชิญพระโกรธทองใหญ่ลงจากพระมหาพิชัยราชรถ
เพื่อประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลัง
หลังจากนั้นเชิญพระโกรธทองใหญ่ที่ประดิษฐานบนราชรถปืนใหญ่ส่วนหลัง
ไปเชื่อมกับราชรถปืนใหญ่ส่วนหน้าที่จอดรออยู่บริเวณทางเข้ารั้วราชวัตร
เมื่อเสร็จแล้วจะเคลื่อนราชรถปืนใหญ่ทั้งสองส่วน
ไปเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามที่บริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
เมื่อพร้อมแล้วผู้บอกขบวนให้สัญญาณรัวกลับ
เพื่อเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามนี้จะประกอบด้วย
เสลี่ยงพระนำ มโหระทึก ราชรถปืนใหญ่ เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชูปโภค พระประยูรญาติ
และข้าราชบริพาร ยาตราขบวนเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตรวัตรหรือเวียนซ้ายสามรอบ
เมื่อครบรอบที่สามจะเชิญราชรถปืนใหญ่เทียบสะพานเกลินบันไดนาคเพื่อเชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นสู่พระเมรุมาตร
วันเดียวกันในช่วงบ่าย เจ้าพนักงานเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ที่จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพจริง
และในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิเชิญลงในพระโกศทองคำลงยาประดับเพชร และประมวลพระบรมราชสรีรังคารลงในพระผอบโลหะปิดทอง
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วจะเชิญพระโกศพระบรมอัฐิไปประดิษฐานบนพระที่นั่งราเชนทรยานและเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคารประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยที่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่โดยถอดแบบมาจากพระที่นั่งราเชนทรยาน
เมื่อขบวนพร้อมแล้ว ผู้บอกขบวนจะรัวกลับให้สัญญาณเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่ ที่ประกอบด้วย มโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
และพระที่นั่งราชเชนทรยานจะเคลื่อนตรงผ่านประตูพิมานชัยศรี
ไปเทียบที่เกิดพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท เชิญพระโกศพระบรมอัฐิเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ประดิษฐานพระโกศพระบรมอัฐิในบุษบกแว่นฟ้าทองเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล
ในส่วนของพระที่นั่งราเชนทรยาน้อย ทรงพระบรมราชสรีรางคาร
เมื่อเคลื่อนถึงศาลาสหทัยสมาคมจะแยกขบวนไปเทียบที่ประตูกำแพงแก้ว
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
โดยพระเสลี่ยงไปประดิษฐานในพระศรีรัตนเจดีย์
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงจะมีพิธีพระราชกุศลพระบรมอัฐิ
บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท และในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพัน
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า จะเชิญพระบรมอัฐิ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ประดิษฐานในพระวิมารชั้นบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
โดยใช้พระที่นั่งราเชนทรยาน อัญเชิญจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
เย็นวันเดียวกัน ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หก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
ขวาถนนอัสดาง เลี้ยวซ้ายเทียบที่หน้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร แล้วเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรังคาร ไปประดิษฐานที่พุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรส ภายในพระอุโบสถ จากนั้นขบวนกองทหารม้านำเชิญพระบรมราชสรีรังคาร จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิ